การเมืองตอนนี้เขาบอกเลยว่าฝุ่นตลบจริงนะคะ
เพราะว่ายิ่งเวลาของรัฐบาลเหลือน้อยลงเท่าไหร่เนี่ย
นักการเมืองแต่ละคนดูดื้อยังไงก็ไม่รู้ค่ะ
หลายคนพยายามโยกย้ายเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนพื้นที่
เขาบอกว่าเป็นการเอาตัวรอดในการเลือกตั้งครั้งหน้านะคะ
แล้วแบบนี้หัวหน้ารัฐบาลอย่างพลเอกประยุทธ์
จะสามารถสร้างประวัติศาสตร์ให้ตัวเองอยู่ครบวาระได้หรือเปล่า ติดตามจากรายงานค่ะ แมวไม่อยู่หนูร่าเริง สุภาษิตนี้ใช้ได้เสมอในทุกอาชีพไม่มีข้อยกเว้น เพราะการ
ประชุมครมวันนี้วันที่ไร้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนั่งหัวโต๊ะ เนื่องจากต้องบินไป
ชุมสุดยอดอาเซียนสหภาพยุโรปที่เบลเยี่ยม
ทำให้รัฐมนตรีออกลูกเกเรกันเป็นแถว
เมื่อหลายคนพร้อมใจกันลาประชุมนับได้หกชีวิต

เรียกว่าส่งสัญญาณไม่แคร์ไม่สนกันละ
ท่ามกลางข่าวสอสอย้ายพักกันเป็นที่สนุกสนาน
จะอยู่ครบเทอมหรือยุบสภา
ก็เอาที่สบายใจ
แต่ที่น่าสนใจคือการตอบคำถามของลุงป้อม
ผลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ที่ใครได้ฟังแล้วก็อดคิดไม่ได้
ว่าอาจจะมีรายการลมพัดหวนหรือไม่
ที่พร้อมเปิดช่องให้ลุงตู่คัมแบ็คพักพลังประชารัฐ
ถ้าหากสมาชิกพักยังให้การสนับสนุนอยู่
คือท่านนายกไม่ได้เป็นอยู่ในพักพลังประชารัฐเลยนะ
เป็นพรรคพลังประชารัฐสนับสนุนให้ท่านนายกเป็นนายก
เพราะว่าท่านจะอยู่หรือไม่อยู่ก็เรื่อง

ใช่ไหม แล้วการสนับสนุนท่านต่อไปล่ะคะ
อย่างนี้มันต้องแล้วแต่สมาชิกพัก
นะสมาชิกพรรค แต่ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ยังเป็นพันธมิตรที่ดีต่อกันใช่ไหมคะ
ให้อยู่ที่ไหนก็มันก็รักกันเหมือนเดิมนะ

หมายความว่ามีการประเมินสถานการณ์แล้วว่า
พักเกิดใหม่อย่างรวมไทยสร้างชาติ
ปั้นไม่ขึ้นจึงต้องดูลู่ทางกันใหม่
อีกหนึ่งประเด็นที่ต้องจับตาเป็นพิเศษ
ก็คือพรบกัญชงกัญชา
ที่จะเข้าสู่การพิจารณาของสภาในวันพรุ่งนี้

ซึ่งกฎหมายนี้อาจจะเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาทางการเมืองให้จบเร็วกว่าที่คิด
ในเมื่อพักประชาธิปัตย์ยืนกรานหัวชนฝา
รับไม่ได้กับการปลดกัญชาออกจากการเป็นยาเสพติด
แต่ระหว่างที่พักประชาธิปัตย์กำลังจะเล่นงานพรบกัญชาของพรรคภูมิใจไทย
นายจุรินทร์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็ถูกวางยาเสียก่อน
เมื่อมีการปล่อยข่าวออกมาว่ากรรมการบริหารพรรคจะลาออก
เพื่อเขี่ยนายจุรินทร์ให้พ้นจากเก้าอี้หัวหน้าพรรค
และเมื่อถอดรหัสคำพูดของนายเฉลิมชัยศรีอ่อนเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ที่บอกว่า
นั่นย่อมจะทำให้คิดเป็นอื่นไม่ได้
นอกจากว่าข่าวลือดังกล่าวมีเข้ารางว่ามีความพยายามจริงแต่คงไม่สำเร็จ
เพราะอาจจะมีกรรมการบริหารพักบางคนไม่ร่วมมือด้วย
ยิ่งอายุรัฐบาลนับถอยหลังลงไปเรื่อย
โอกาสเกิดอุบัติเหตุระหว่างทางสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา
ขึ้นอยู่กับว่าอะไรจะเป็นปัจจัย
ให้พลเอกประยุทธ์ต้องตัดสินใจชักปลั๊กก่อนที่จะครบเทอม

แล้วก็จับตาสอสอที่แห่ลาออกจากพรรคด้วย
ว่าจะเป็นตัวเร่งอายุรัฐบาลบิ๊กตู่ไหม